คุณผู้ชมคะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มนาวินต้าก่อนหน้านี้ได้มีการสับขาหลอกว่าเอ๊ะใครกันเนาะคือเจ้าสาวตัวจริง
ทำเอาสื่อมวลชนเนี่ยเอ๊ะอะเอ๊ะอะงงกันอยู่นะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะเขาได้มีการควงภรรยาสาวนอกวงการน้ำหวานพัศวีนะคะ
โดยมีเพียงครอบครัวญาติแล้วก็คนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานเท่านั้นนะคะ
โดยก่อนหน้านี้นาวินต้าเนี่ยเคยอวดโฉมภรรยาสาวอย่างเป็นทางการต่อหน้าสื่อไปแล้ว
พร้อมกับแจ้งข่าวดีในวันนั้นว่าสถานะตอนนี้ไม่ใช่หนุ่มโสดเหมือนเดิมแล้วนะคะ
จริงคู่นี้เนี่ยเขาก็บ่มเพาะความรักมาได้ระยะสั้นนะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่นี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะก็อย่าเพิ่งโกรธนาวินต้านะว่าปิดบังทำไม
ก็ต้องเห็นใจนิดนึงเพราะว่าเจ้าสาวของเขาเนี่ยเป็นคนนอกวงการค่ะ

เขาอยากจะได้เรื่องของความเป็นส่วนตัวดาราสมัยนี้ต้องการความเป็นส่วนตัวมาก